เยอะนะเรื่องงูเข้าบ้านเนี่ยพวกเราก็เล่ากันทุกวีทุกวันจริงนะคุณผู้ชมนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า
เรื่องของงูเข้าบ้านอาจจะเป็นสิ่งที่พวกเราไม่แฮปปี้
แต่มันก็เข้ามาหลากหลายวิธีจะมีวิธีไหนบ้างไปดูเลย
หลากหลายความเชื่อของคนไทยเรื่องงูเข้าบ้านนั้น
ถ้าเจองูใหญ่เลื้อยเข้าบ้านถือเป็นเรื่องมงคล
แต่ถ้าเจอแล้วไปทำร้ายเขาก็อาจจะทำให้คนทำร้ายนั้นเจ็บป่วย
หรือโชคไม่ดีได้แต่อีกหนึ่งความเชื่อที่เป็นที่นิยมคือ
หากเจองูเลื้อยเข้ามาบริเวณบ้านเมื่อไหร่
นั่นหมายความว่าอาจจะมาให้โชคก็เป็นได้
เรื่องแรกที่จะพาไปดูงูพรอดรักให้โชค
โอ้โหที่เห็นกำลังพลอดรักกันแบบนี้
คืองูทางมะพร้าวนั่นแหละครับคุณผู้ชม
เป็นคู่รักขนาดใหญ่ทั้งคู่เลย
ตัวผู้ยาวสามเมตรตัวเมียยาวสองเมตร
มาพลอดรักกันอยู่ข้างกำแพงบ้านของแม่ค้าขายกล้วยทอด

ตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองอุดรธานี
อุดรธานีแม่ทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังว่า

เพราะว่าเขานึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะคนโบราณก็เคยสอนฉันเอาไว้เดเต
ถ้างูที่เราฆ่าเนี่ยเขาจะกลับมาอาฆาตเรา

ซึ่งเมื่อหลายปีก่อนเขาเคยฆ่างูที่เลื้อยเข้าบ้าน
แล้วก็ทำพิธีขออโหสิกรรมแล้ว

เนี่ยนะจนทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งก็เลยไม่กล้าฆ่าแล้วแหละครับ
พอมาครั้งนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่าจะจับได้ก็เล่นเอาลุ้นไม่เว้นแต่ละนาทีเลยครับ
พร้อมที่จะสู้อ้าปากหดคอรอเตรียมฉกอาสากู้ภัยตลอดเวลาเลยโอ้โห
นี่คุณผู้ชมพอจับได้แล้วเนี่ยด้วยความที่ว่างูมันมีขนาดใหญ่ขนาดใหญ่แล้วก็แข็งแรงมาก
น้องก็เลยดิ้นหลุดมาแบบนี้แล้วกู้ภัยก็พยายามจับอีกครั้งถึงจะจับลงกระสอบปุ๋ยได้
เล่นซะเหนื่อยเลยคุณผู้ชม แน่คุณผู้ชมงานนี้หนีไม่พ้นขอส่องบ้านเลขที่
เพราะเชื่อกันว่ามาแบบนี้พร้อมมาให้โชคแน่นอน
ไปดูเรื่องต่อไปงูเหลือมกกไข่ให้โชค
คุณผู้ชมที่เห็นกกไข่แบบนี้น่ะคืองูจริงนะครับไม่ใช่งูของเล่น
และเป็นงูเหลือมตัวใหญ่ฟักไข่อยู่ใต้โพรงหินโดยนายสมศักดิ์เขนกุลเจ้าของบ้าน
เขาว่าตนเนี่ยได้มาขุดดินบริเวณดังกล่าวแต่ว่าเอ๊ะเห็นสังเกตไข่เอ๊ะก็ไม่รู้นะ
นี่มันไข่อะไรวะไข่จิ้งจกหรือเปล่า โอ้
ก็ไม่รู้ละเต้เพราะว่าไม่มีตัวงูอยู่นะครับก็เลยปล่อยไว้
แต่ว่ามาดูอีกรอบเอ๊ะมันไข่อะไรวะ

เพื่อให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจับงูออกมาก่อน
แล้วค่อยนำไข่ออกมาไม่งั้นจะชกแขนตายเลย

นับไปนับมานับมานับไป
โอ้โหไข่กว่าสิบแปดฟองเลยล่ะครับ

มีความยาวกว่า สองจุดห้า เมตรเลยทีเดียว
โห ยาวตั้งแต่ปากซอยไปนู่นเลย
ไปไหนไม่รู้อะยาวจริงแต่ชาวบ้านหลายคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เห็นแบบนี้แล้วท่านแน่มาให้โชคแน่นอนเลยล่ะครับ